สวัสดีครับท่านผู้ชมครับข่าวการเสียชีวิตของพยูน้อยชื่อมาเรียม เป็นข่าวใหญ่
หนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ เมื่อวานนี้ หนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับพาดหัวข่าวนี้
แปลว่าสื่อหนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ การให้ความสำคัญประเด็นอยู่ตรงไหนครับ
ประเด็นอยู่ตรงสาเหตุการตาย คือ ขยะ พลาสติกที่ติดอยู่ใต้ท้องทะเลนั่นแหละเป็นสาเหตุสำคัญ
มีข่าวเพิ่มเติม จากทีมคณะสัตวแพทย์

ที่ดูแลมาเรียมกันมาตั้งแต่ต้นไม่ว่าจากจากจุฬาจากกองทัพเรือ
จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ศรีวิชัยจังหวัดตรัง
เขาร่วมกันรายงานการจันทสูตรผ่าพิสูจน์พบว่า
เสียชีวิตเพราะอาการช็อก

จนมีอาการอุดตันบางส่วน และก็อักเสบ
ทำให้มีก๊าซสะสมอยู่ตรงทางเดินอาหาร

แล้วก็เลยทำให้มีการติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ปอดเป็นหนอง
สาเหตุที่สำคัญก็คือ
สัตวแพทย์หญิงสัตวแพทย์หญิงนันทริกาจันซื่อ

พบพลาสติกชิ้นเล็กๆเป็นสะเก็ดพลาสติกเป็นแผ่นๆ
น่าจะเป็นถุงพลาสติกที่สลายตัว แล้วกระจายไปติดตามหญ้า ในแหล่งหญ้า
เมื่อมาเรียมไปกินย่า เศษอาหารเหล่านั้นก็ติดเข้าไปในท้องด้วย

เธอบอกว่าทีมสัตวแพทย์ที่ผ่าตัดพิสูจน์ร้องไห้กันทุกคน
เพราะมีความผูกพันกับมาเรียมมาก
ในช่วงเวลาที่ดูแลกันมาหลายเดือนอย่างที่ว่า
เรา ควรจะมีข้อคิดอะไรจากเรื่องการจากไปของมาเรียม
การตายของมาเรียมน่าจะกระชากจิตสำนึกของผู้คนให้รู้กันว่า
จากนี้ไป มนุษย์ไม่ควรจะผลิตพลาสติกใช้พลาสติกแล้วก็ทิ้งพลาสติก

ลองฟังข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์
รายนี้เขาเป็นรองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดร.
ทรให้ข้อมูลอย่างนี้ครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเก็บขยะทะเล
ซึ่งติดเก็บต่อเนื่องมาทุกวันเป็นเวลาสองปี
ของอุทยานอ่าวพังงา ซึ่งเป็นต้นทางขยะทะเลในกระบี่และตรัง
ซึ่งเป็นที่อาศัยของมาเรียมและฝูงพยูน
แสดงให้เห็นว่าขยะทะเลไม่ได้ลดลงเลย
เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนี่ฟังตัวเลข
ในสิบเดือนแรกของปีหกหนึ่ง
เจ้าหน้าที่อุทยานเก็บขยะทะเลได้ แปดสิบสอง ล้านตัน
ตัวเลขกลมนะ
พอมาเปรียบเทียบกับ๑๐เดือนแรกของปีหกสอง
เก็บได้เก้าสิบห้าล้านตัน
อ้าว เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยซ้ำไป

พื้นที่เก็บขยะก็ที่เดิมเก็บทุกวัน
ข้อมูลนี้จึงเชื่อได้ว่าปัญหาเรื่องขยะทะเล
ยังเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ขยะทะเลมายังไงอันนี้ก็รู้อยู่แล้วครับ
ชายหาด ในจังหวัดที่ทะเลสวย

ทิ้งถุงพลาสติกเอาไว้ริมหาด

ดึงถุงพลาสติกลงไปในทะเล ก็ไปตกอยู่ในท้องทะเลแล้วก็
กลายเป็นขยะ แล้วก็กลายมาเป็นอุปสรรคสำคัญของอาหารปลา อัน
ที่สอง ทางอ้อม ขยะพลาสติกที่เราทิ้งทิ้งออกจากบ้านกันนี่
แหละ พอฝนตกลงมา เศษพลาสติกถุงพลาสติกก็ไหลลงไปใน
ท่อ จากท่อเล็กในหมู่บ้านหน้าบ้านก็ไหลไปสู่ท่อใหญ่ จาก
ท่อใหญ่ก็ไหลลงไปสู่ลำคลองหรือลงแม่น้ำทั้งนั้นแหละครับ ก็
กลายเป็นปัญหา ฉะนั้น ปัญหาเรื่องขยะทะเลเนี่ยใครที่ติด
อาเซียนเขาเห็นตรงกันครับ ว่าต้องร่วมมือกันแก้ปัญหานี้
เพราะทะเลกว้างใหญ่เนี่ยไม่รู้ตั้งกี่ประเทศที่เกี่ยวข้อง
ถ้าประเทศนี้ทิ้งประเทศโน้นไม่ทิ้งประเทศที่ไม่ทิ้ง ก็ไม่มี
ประโยชน์เพราะประเทศที่ทิ้งมากมากน้ำก็พัดพาไปน้ำไม่มี
พรมแดนนี่ครับมันก็ไปได้หมดนี่เป็นเรื่องสำคัญระหว่าง
อาเซียนแล้วนะ ทีนี้ ปัญหาก็คือว่าของเรา ของเราเนี่ย
ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่อง การแก้ไขปัญหา ขยะ มีข้อมูลที่
ผมได้รับจากคุณเพ็ญโฉมแทร่ตั้ง คุณเพ็ญโฉมเนี่ยเป็น
เลขาธิการมูลนิธิ บูรณนิเวศ ท่านให้ข้อมูลท่าน
ดูในจอประกอบสิครับ ไทยเนี่ยติดอันดับเจ็ด ของประเทศที่
ทิ้งขยะพลาสติกลงมหาสมุทรมากที่สุดในโลก มีเจ็ดประเทศ
ที่ทิ้งมากที่สุดในโลกเราติดกับเขาด้วยอันดับหนึ่งจีน
ครับ จีนเนี่ยสร้างขยะพลาสติก ปีละเก้าล้านตัน ตัวเลขกลมๆนะ
ในจำนวนเก้าล้านตันเนี่ย ประมาณสามล้านห้าแสนตันกลายเป็นขยะใน
ทะเล อันดับสอง รองลงมาคืออินโดนีเซียสามล้านกว่าตัน แล้ว
ก็กลายเป็นขยะในทะเล หนึ่งล้านกว่าตัน ไล่ลงมาจนถึงอันดับเจ็ด
พี่ไทยเราเนี่ยแหละครับไปเกี่ยวกับเขาด้วย ไทย ทิ้งผลิต
ขยะหนึ่งล้านตันต่อปี ไหลลงไปอยู่ก้นทะเลเกือบครึ่งหนึ่งครับ
ท่านลองเปรียบเทียบจีนกับไทยนะ จีนเนี่ยประชากรพันสี่ร้อยล้าน
แต่มีผลิตพลาสติกเป็นขยะหนึ่งล้านตันของเขาพันสี่เก้าล้าน
ตันของเราหกสิบแปดล้านคนหนึ่งล้านตัน ก็แปลว่า เราเนี่ย ผลิตขยะมาก
กว่าเขายี่สิบเท่า คนน้อยกว่ายี่สิบเท่าแต่ผลิตขยะ น้อยกว่าเพียง
เท่ากลับไปกลับมาเนี่ย เรามีขยะพลาสติกมากกว่าจีนเยอะ
ครับ แล้วจะทำยังไง ถามว่ารัฐบาลนี้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากน้อย
เป็นแผนยี่สิบปี ตั้งแต่ปีหกหนึ่งไปจนถึงปีแปดสิบ เขากำหนดไว้ยังไง
ครับ เขาบอกว่า ถุงพลาสติกหูหิ้ว ที่เราไปซื้อของตาม ที่ไหน
ไหนแล้วก็ให้มา กับกล่องโฟมใส่อาหารสองอย่างนี้ภายในปีหกห้า
ต้องไม่มีใช้ ภายในปีหกห้าต้องไม่มีใช้ อ้าวไกลไปอีกนิด
ที่ว่านี้ ยังเป็นร่างอยู่ครับ ยังไม่ได้ประกาศออกมา ก็ยัง
พยายามหาข้อมูลหาเหตุผลออกมาแล้วว่าประกาศออกมาแล้ว
เนี่ยจะมีใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์จะมีใครต่อต้านไหม
จะ ทำให้ความสะดวกหายไปมากน้อยแค่ไหน ต้องบอกว่าการตาย
ของมาเรียมเนี่ย ต้องฉุกคิดกันแล้วว่าหนึ่งกระทรวงทรัพยากร
ต้องรีบประกาศแผนนี้ครับ ตอนนี้ยังเป็นแต่ร่างอยู่ แล้ว
ร่างที่ว่านี้ไม่รู้จะประกาศเมื่อไหร่ ต้องประกาศแล้ว
ให้มีผลบังคับใช้ ตอนนี้ เราเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ผลิต
ขยะพลาสติกมาก มักง่ายกันมาก แล้วก็ทำอะไรกันตามอำเภอ
ใจมากเอาสะดวกกันมาก ผลพวงจากพลาสติกที่เป็นขยะ มัน
ไม่ได้แค่ตกลงไปทะเลแล้วปลาเสียชีวิตหรือพยูนเสีย
ชีวิตหรอกครับ แต่มันมีโทษมากกว่านั้นเยอะอันนี้ก็รู้
กันอยู่ ฉะนั้นสรุปว่าการตายของมาเรียม หนึ่ง กระทรวงทรัพย์ต้อง
เร่งประกาศแผนเรื่องการจำกัดกำจัดขยะพลาสติก ออกมาอย่าง
ที่อยู่ในร่างนั่นแหละครับ นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
อันเนื่องมาจากการเสียชีวิตของ พยูนมาเรียมครับคุณน้ำแข็ง
ครับคุณบุ๊คครับ นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับเรื่องของ
ขยะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งขยะในทะเลนะครับขอบคุณ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยขีดเส้นใต้เมืองไทยให้เราได้สำนึก
กันนะครับ เพราะว่ามีทั้งเรื่องของภัยจากเรือประมง เรื่อง
ของภัยจากขยะแล้วก็เรื่องของภัยจากการท่องเที่ยวนี่แหละ
คือสิ่งที่ทำให้สัตว์ทะเลของเรานะฮะตายไปโอ้โหปีละ
ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ ใช่ค่ะก็เรื่องนี้แหละมันสะท้อนให้
เห็นนะคะแล้วก็มีการย้ายร่างของมาเรียมเนี่ยคือเอาขึ้น
เครื่องบินมาแล้วมาถึงที่กรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวจะนำร่างของ
มาเรียมเนี่ยไปสตาฟไว้นะคะ ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่คลองห้าปทุม
ธานี แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยตระหนักถึงเรื่องการ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ